เอาล่ะหลังจากที่เขาไลฟ์คุยกันสามคนเขานะ
แล้วเขาเชื่อกันว่าไอ้ผ้าสีขาวเนี่ยนะฮะ
ทนายกิจสนะคุณเต้มงคลกฤษแล้วก็บางแจ๊ก
เป็นผ้าที่คุณแตงโมใช้บนเรือ
แล้วมีคราบนั่นคราบนี่มีใบไม้
ทำให้วันนี้นะฮะ
คุณมงคลกฤษล่องเรือลงแม่น้ำเจ้าพระยาอีกครั้ง
จะไปหาไอ้ใบไม้มาเทียบเคียงสิว่า
มันคล้ายกับใบไม้ ที่บางแจ๊กอะ
เห็นหรือเปล่าที่ติดผ้ามาเนี่ย
นี่ครับนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์
หรือสสเต้นะครับไปกับทนายกิจสนะศรีบุญพิมพ์สวย

จะเอาไปเปรียบเทียบกับใบไม้ที่ติดอยู่กับผ้าสีขาว
โดยเริ่มตั้งแต่สะพานพระรามห้า
มายังท่าเรือพิบูลสงครามเลยเป็นจุดแรก
วางดอกไม้ไว้อะไรคุณแตงโมก่อน
แล้วก็บอกว่าวันนี้มาดูทรายแล้วก็ใบไม้
ที่สงสัยว่าเกี่ยวข้องกับคดีนะฮะโดยจะนำข้อมูลที่ได้ไปเปรียบเทียบ
กับผ้าที่บังแจ๊กได้มามันเป็นของจริงหรือเปล่า
แล้วจะส่งไปให้กรรมธิการวุฒิสภา
แล้วก็กระทรวงยุติธรรมตรวจสอบก่อน
แล้วเรื่องนี้ที่มาที่ไปเนี่ยเดิมก็ไม่รู้นะฮะ
แจ๊กก็ไม่ได้บอกแต่อ้างว่าได้มาจากตำรวจระดับนายพล
คาดว่าเขาคงอยากช่วยแต่ไม่อยากออกตัว
หากเป็นหลักฐานเท็จแล้วถูกดำเนินคดีหรือไม่
เขาบอกไม่รู้แต่เป็นคนละประเด็น
เรื่องนี้เป็นหน้าที่ของพลเมืองดี
ส่วนคดีเชื่อว่าอีกไม่นานก็คงจะมีความคืบหน้า
เพราะว่ามีคนนอกเรือมาเกี่ยว
เข้าใกล้เงื่อนไขของคดีพิเศษแล้วครับ
แจ็คได้มาไม่รู้ว่าเป็นผ้าจริงหรือผ้าปลอมถูกป่ะ เราก็ยังไม่สามารถตรวจ
คือตรวจสอบค่า พี เอช ของน้ำแม่น้ำเจ้าพระยากับ
ก็ตรวจสอบ รอยคราบเลือดว่า
คนแต่ไม่รู้ชื่ออะไรเขาไม่บอก แล้วทำไมคน
ตำรวจตีคนนี้ไม่เอาหลักฐานนี้ส่งให้พนักงานสอบสวน

อยากซ้ำเสริมการทำงานให้มันดีขึ้นมั้ง
ต่อมาสสเต้ก็ล่องเรือ

จุดนี้นะครับมีการเก็บใบไม้ด้วย
เขาบอกว่าเป็นใบหูกวาง

จากนั้นก็ล่องเรือต่อไปที่ท่าเรือ
ใต้สะพานพระรามเจ็ดสสเต้กับทนายกฤษณะ

หลังจากชาวบ้านบอกว่าต้นถูกตัดทิ้งไป

ในภาพในเฟซบุ๊คของบังแจ๊ก

ใกล้เคียงกันที่สุดคือใบทองกวาว

ต่อที่ท่าเรือวัดรุ่มคงคาราม

จากนั้นนะครับ ท่าเรือวัด

ก็ไปพบฝักต้นทองกวาว

เคราะห์หารือกันว่าไอ้ใบไม้ที่ใกล้เคียง

แล้วก็ฝั่งตรงข้ามที่ใกล้จุดตกก็คือ
จะนำน้ำไปตรวจคาบ
พี เอช หรือว่าความเป็นกรดเป็นด่าง

แล้วก็โครนในศพว่าสอดคล้องกันหรือเปล่า

โรจนสุนันและกรรมธิการตรวจสอบต่อไปครับ
สิ่งที่เราพบว่า สสเต้ก็ยัง
เดินหน้ามุ่งหาหลักฐานอยู่

แล้วก็มองว่าเป็นไปไม่ได้ อืม
เหมือนกับที่เลขานุการรัฐมนตรี

เขาก็ไม่เชื่อนะคะว่าผ้าคลุมสีขาว

ว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัฐ

ไลฟ์ที่บังแจ๊กเอาผ้าคลุมมาโชว์

บอกไม่เชื่อเพราะมันมีหลายประเด็น

แล้วคราบเลือดที่เห็นมันชัดเกินไป

สามก็คือว่าเขาเป็นคนที่เข้าไปร่วมในการชนสูตร

แต่ที่เมื่อวานที่บางแจ๊กเอามาเอามาผูกโชว์เนี่ย

ด้วยว่าถ้าเป็นผ้าคลุมของคุณแตงโมจริง

ทำไมบังแจ๊กไม่เอาไปมอบให้ตำรวจ

ต้องการอะไรกันแน่ก็มีการตั้งคำถามแบบนี้

แต่ผ้าตกที่แม่น้ำเจ้าพระยาในไทย
เป็นไปได้แค่ไหนที่ผ้าของคุณตังโม

ส่วนที่อ้างว่าตำรวจส่งไปให้

บังแจ๊กเป็นใครตำรวจทำไมต้องส่งไป

เรื่องนี้มันทำให้สังคมวุ่นวายไปหมด

ฐาน นำเข้า ข้อมูลอัน เป็นเท็จ เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ค่ะ โอ้ ดวง อยู่ตรงเอว มีระบายแล้ว ก็เป็นดวงดวงดวงดวง เห็นจากในภาพมันมีความใหม่ของ
ผ้า อันที่สองคราบเลือดเนี่ยมันดูชัดชัดมากซึ่ง ถ้าเกิดว่าตกลงไปในน้ำเนี่ยผ้ามัน คราบเลือดมันไม่น่าจะชัดได้ขนาดนั้นไงเชือกที่มันมัดกระโปรงอยู่เนี่ย มันมีอยู่เส้นหนึ่งมันยังอยู่ที่ตัวตัวน้อง
มันก็ไม่ make sense อะใช่ไหม แล้วตำรวจมีความจำเป็นอะไรที่จะต้องไป ครับ
ก็เดี๋ยวจะตรวจสอบกฎหมายระหว่างประเทศ

มีกฎหมายเข้าเอาเข้า

มันใช่เนี่ยจะให้คนที่อเมริกาเนี่ยกล่าวโทษมันและให้ดำเนินคดีไปเลย

ในฝั่งคุณผู้ชมเอาข้อมูลมาให้ดูกัน
แล้วคุณผู้ชมรู้สึกยังไงคิดยังไงกับประเด็นนี้นะคะ

บอกสื่อไทยอย่าไปให้บังแจ๊กปั่นเสียราคา
แล้วบอกเนี่ยบางแจ๊กก็เคยติดต่อมาที่ผมนะทุกทางเลยเหมือนกัน
ล่าสุดสสเต้ก็ไปให้ไลน์ส่วนตัวผมไปอีก
ผมไม่คุยหรอกกับคนแบบนี้เสียเวลา อืม
แล้วก็โพสต์ในลักษณะว่าสสเต้ไม่ทันเกม
บ้าจี้ตามแล้วยังจะไปไลฟ์ข้อมูลด้วยกันอีกนะคะ
อันนี้ก็คือประมวลมาให้ได้ดูนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
กับการตามหาผ้าของคุณแตงโมมันไปถึงอเมริกาแล้ว
แล้วก็เนี่ยค่ะก็เกิดสิ่งนี้ตามมานะคะ